นี่นะคะเป็นมุมที่ชาวเน็ตเขาสะท้อนออกมา

ในมุมวิทยาศาสตร์ว่ากันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับความเห็นว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง

คุณผู้ชมครับคำทำนายนะฮะจากหมอปลายพลายกระซิบ
คือหมอดูเนี่ยอ้างบอกว่ามีความสามารถสัมผัสถึงยมบาลได้เลยนะ
แล้วก็สามารถทำนายถึงเหตุการณ์ต่างได้ชัดเจน
เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับพี่วูดดี้ในรายการวูดดี้ไลฟ์นะครับ
เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะ
ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอมองเห็นอนาคตว่า
เดือนพฤศจิกายนโอ้โหจะถึงแล้วเนี่ย
จะมีเชื้ออิมพอร์ตเข้ามา
ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ

แต่ว่าย้ำนะว่าเป็นการทำนายทายทัก
ตั้งแต่เดือนกรกฎาโน่นลองฟังดูครับ
เห็นนะตอนนี้คือมันค่อนข้างหนัก
แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้
ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ย

คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุด
สำหรับโรคโควิดจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ
กันยายนนี้เห็นอะไรอะขอภาพให้มันชัดกว่านี้ได้ ไหมครับ อืม
เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการเปลี่ยนคน
ตอนนี้ค่ะสิ่งที่เห็นเนี่ยไปเห็นถนนเป็นสองทางทางนึงเนี่ยเขาลง
อีกทางนึงเนี่ยเขาไม่ลง ซึ่งทางที่เขาไม่ลงเนี่ยตอนนี้เห็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
คนเข้าพร้อมกับเชื้อค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะพฤศจิกาธันวายาวไปถึงมีนาเครียดเลยคนไทย

ย้ำอีกครั้งนะว่าเป็นคำทำนายของเธอที่ทำนายตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ที่เธอมองไปข้างหน้าแล้วก็มามีโฟกัสอยู่ที่เดือนพฤศจิกายนพอดิบพอดีกับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีบอกหนึ่ง พฤศจิกายนจะเปิดประเทศให้นักท่อง เที่ยวชาวต่างชาติบางประเทศเข้ามาเที่ยว ค่ะ จะเปิดประเทศอืม ค่ะเนี่ยกลัวมากเลยนะกังวลเรื่องของเชื้อ import